ดูสิเขาเอาไข่ไก่นะหนึ่งพันฟองใส่พวกใส่กล่องแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เอาไปตั้งที่หน้าร้านเห็นไหมเขาแพ็คเป็นแพ็คละสี่ฟอง
ฟรีค่ะให้กับคนที่ได้รับผลกระทบ
คนนึงเนี่ยจะหยิบได้แพ็คเดียวเท่านั้นนะแล้วโอ้โหคนให้ก็สุขใจคนรับก็อิ่มใจนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยบอกชื่อเลยชื่อคุณสืบพงศ์เตียวยืนยงบอกว่า
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมแจกไข่ไก่ไปแล้วสามร้อยฟอง
แต่ตอนนี้สถานการณ์มาเปลี่ยนวันต่อวันเลยผมก็แจกอีกรอบนึง
แล้วนอกจากไข่ไก่เนี่ยนะผมกำลังละกำลังละจะเตรียมแจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้าน
คือมันอาจจะช่วยเหลือได้ไม่มากแต่ว่าผมอยากบรรเทาความเดือดร้อน
ให้คนผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ ชื่นชมคนใจบุญทุกคนเลยค่ะ ครับ ครับ